เราจะไปไหนเราจะขับรถขับราเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชม
เพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีที่ความประมาทมันเกิดขึ้น
มันก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้มากมายเลย
วันนี้มีมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนน

คลิปหน้ารถของคนที่ขับเขาขับมาทางตรงแบบปกติเลย
แต่จู่คุณเห็นไหมว่ารถคันนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาปั๊บตบไฟปุ๊บเบี่ยงเล่นทันที
โอ้โหเปิดไฟแล้วเบี่ยงเลนทันทีไม่ได้นะคะ

เขามาเร็วหรือมาช้าแล้วมันมีช่องจังหวะให้เราเนี่ยเลี้ยวขวาหรือเบี่ยงเลนได้หรือเปล่า
เพราะว่าคันนี้เขาขับมาตรงปกติเขาก็ไม่รู้นี่
จู่จะมีรถมาแบบเบี่ยงปาดหน้าไป
โชคดีนะคุณว่าเจ้าของคลิปนี้เขาเบรกทันเพราะว่าขับมาไม่เร็ว
คือเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเบี่ยงเลนแล้วเบรก
อันนั้นตู้มเลยนะคะชนเลยนะคะ
เนี่ยค่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เพียงแค่แบบเสี้ยววินาทีคือ
เข้าใจแหละว่าคนที่ขับเนี่ยตัดสินใจทันทีว่าคุณจะเลี้ยวขวาจะเข้าเลนขวา
แต่คุณไม่สามารถตบไฟขวาแล้วเข้าได้เลยนะคะ
กระจกก่อนมองกระจกข้างมองซ้ายมองขวาให้ดีว่ามีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
สมมุติถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ชนแล้วนะใช่ไหม
แต่นี่เป็นรถใหญ่ไงเขาเห็นแล้วเขาแบบเบรกทัน
เนื่องจากว่าเขาขับมาไม่เร็วแล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขับมาด้านข้างอะ
รถมอเตอร์ไซค์ชนเลยนะคะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ร้ายแรงได้เลยคุณผู้ชม
อันนี้ผ่านไปหนึ่งเหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไร
แต่ว่าฝากเตือนใจกันเอาไว้ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเหตุการณ์ที่ผู้ใช้รถใช้ถนนจะต้องมีสติมากแล้วก็ไม่ประมาทเลย
ก็คือว่า สี่แยกไฟแดง มันเป็นสี่แยกใหญ่
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณเห็นไฟเหลืองต้องรีบเบรก
เหยียบคันเร่งไม่ฉะนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ดูไปนะคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้เป็นภาพจากสี่แยกไฟแดงและกล้องหน้ารถ
เนี่ยชนอย่างจังเลยค่ะเล่าให้ฟังคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่รถติดไฟแดงกันอยู่
จะเห็นว่าคนขับในคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้เขาติดไฟแดงอยู่นะคะ
ฝั่งซ้ายของแยกเป็นช่องไฟเขียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ติดไฟแดงอยู่ครับ
จู่มีรถเก๋งคันหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่ติดไฟแดงขับพาไฟแดงพลวดออกมาเห็นไหม
เห็นไหมคะจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่รถกำลังจะไฟแดงและไฟเขียวพอดีทันที
มันก็เลยมีรถเก๋งทางด้านซ้ายที่ขับมาด้วยความเร็วเพราะเขาเห็นไฟเขียวพุ่งเข้าชนตรงกลางแยกแบบเต็มๆเลย
ทำให้รถเก๋งคันที่ถูกชนเนี่ยถลายไปไกลมากเลยนะคะไปติดกับเสาไฟจราจรอะ
จนเสาไฟเกือบหักอะคุณ คือชนกันแรงมากเพราะว่ารถที่ขับมาทางตรงเขาเป็นไฟเขียวไง ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่ได้สังเกตว่ามันจะมีรถแบบผ่าไฟแดงมาขนาดนั้นก็เลยทำให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย
คุณดูสิเนี่ยชนกันแบบจังอะ
เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันว่ายังไงซะต้องระวังทั้งสองฝ่ายเลย
คือคนที่ไฟแดงผ่ามาเนี่ยนะฮะอันนี้ผิดเต็มถูกไฟแดงออกมาได้ยังไง
ก็เลยประมาทประมาทเดี๋ยวผ่าไฟแดงไปซะเลย
คุณไม่ได้ดูอีกข้างหนึ่งเขาไฟเขียวแล้วเขาพร้อมจะออกมาได้ทุกเมื่อ
ขณะเดียวกันคนที่อยู่ไฟเขียวอันนี้ต้องเตือน
มองก่อน มองก่อนมองก่อนสักนิดหนึ่งแล้วค่อยออกมาถึงแม้ว่าคุณจะไฟเขียวก็ตามนะใช่ค่ะ
แต่อันนี้เข้าใจคือมันเป็นแยกใหญ่ไงเขาเห็นว่าทางหน้าไม่มีรถแล้วอะ
แต่อันนี้มันเหมือนโผล่พลวดมานิดนึงพอดีมันก็เลยเป็นจังหวะที่ชนประสานงานกันแบบจัง
แล้วรถนี่ถลายไปไกลจนไปโดนเสาไฟจราจรเสาเกือบหักอะคุณคือชนกันแรงมากเลยนะคะ
ก็เตือนคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันเนาะใช้รถใช้ถนนเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องมีการเดินทางไกลกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียนรู้กฎจราจรกันมาแล้วสอบใบขับขี่กันมาอบรมกันมาเรียบร้อย
อยากฝากให้ทุกคนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนด้วยเอามาฝากกันทุกวันเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นได้แหละ
ใครดวงดีก็รอดไปนะคะแต่ว่าใครที่โชคร้ายนะคะก็อาจจะประสบอุบัติเหตุถูก
ต้องแล้วที่เล่ากันแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะ